สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนกลับภูมิลำเนาไปลงประชามตินะครับ
ท่ามกลางความแปรปวนของสภาพอากาศอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
เราคงได้เห็นภาพข่าวของภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นระยะ
และหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับโอกาสการเกิดภัยทางธรรมชาติก็จะมีโอกาสเพิ่มมาก
พร้อมกันนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก่อตัวของร่องฝนหรือว่าร่องมรสุม
ที่มีการลากผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

จุดที่มีเส้นสีฟ้าหรือว่าร่องฝนพาดผ่าน
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นแบบนี้เป็นระยะนะครับ

หรือว่ามรสุมฤดูฝนที่ยังคงพัดปกคลุม
บริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง

โอกาสการเกิดฝนยังคงมีเป็นระยะ

ปัจจัยที่จะเข้ามาเติมเต็มปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมาก
ก็คือเรื่องของการก่อตัวพายุหมุนเขตร้อน
ซึ่งทางกรมบุตุนิยมวิทยามีการคาดการณ์นะครับ
ในช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนนั้น
มีโอกาสที่จะมีพายุหนึ่งลูกเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ก็จะมีอีกหนึ่งลูกครับที่มีโอกาสเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา
แน่นอนครับจากอิทธิพลของพายุหมุนเขียนร้อน
ประกอบกับสถานการณ์ฝนบวกกับพื้นที่ต่างนั้น
ตอนนี้เองมีการประกาศเตือนหลายพื้นที่เลยทีเดียว
มีโอกาสที่จะต้องเจอกับดินถล่ม
ปรากฏว่าในปีนี้มีถึง สิบสาม จังหวัด ห้าสิบเอ็ด อำเภอ
อาจจะต้องเฝ้าระวังหน่อยเพราะว่ามีโอกาสเกิดดินถล่มเกิดขึ้น
ประกอบไปด้วยพื้นที่ต่างเหล่านี้นะครับ
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนกันยายน
พื้นที่เสี่ยงได้แก่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีเชียงใหม่ตากและเชียงราย

ประกอบไปด้วยจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาภูเก็ตระนองชุมพรพังงาพัทลุงและตรัง
โดยพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ประกอบไปด้วยจังหวัดนครศรีธรรมราชกาญจนบุรีภูเก็ตสงขลาแล้วก็ชุมพรครับ
สำหรับเกณฑ์ในการเฝ้าระวังเหตุการณ์ดินถล่มในเมืองของเรานั้น
เนื่องจากดินถล่มเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับยากต่อการเตือนภัย

จึงต้องอาศัยปัจจัยทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำฝนนะครับ
โดยถ้าหากบริเวณใดที่มีปริมาณน้ำฝนตกเกิน หนึ่งร้อย มิลลิเมตรต่อวันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็จะมีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนนั้นออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยประมาณ สองถึงห้า กิโลเมตร
สิ่งสำคัญก็คือถ้าหากเห็นสัญญาณต่างเหล่านี้ห้ามอยู่ใกล้กับลำน้ำนะครับ
เนื่องจากจะเป็นบริเวณที่มีการหอบเอาทั้งดินตะกอนหินรวมไปถึงต้นไม้ลงมาด้วย
ซึ่งจะสามารถทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สิน
ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้แล้วการท่องเที่ยวเดินทางตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทย
โดยเฉพาะจุดที่ต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติเหล่านี้ซ้ำซาก
คงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์รวมไปถึงการแจ้งเตือนจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากให้กับทุกท่านในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ